มาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ศุกร์สิบสามเชื่อไหมว่าเป็นวันปล่อยผี
แล้วเรื่องของทางสามแพร่งเชื่อไหมว่าเป็นจุดรวมวิญญาณ
เชื่อไหมเรื่องของผีอำ ครับ
ทุกอย่างความเชื่อเหล่านี้ถูกมัดรวม
เกิดขึ้นกับสาวประเภทสองกลุ่มนี้ค่ะ

เธอบอกว่าเธอไปพักโรงแรมแห่งหนึ่ง

แล้วห้องที่พักคือตรงทางเดินทางสามแพร่งพอดี

รมดาเราได้ยินแต่บ้านที่ไปตั้งอยู่ทางสามแพร่ง

แต่คราวนี้เป็นห้องสามแพร่ง

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าโดนผีอำ

นี่ไงนี่คือเรื่องราวที่สาว

กับเพื่อนนางแบบสาวรุ่นน้องอีกคนหนึ่งครับ

แล้วก็ถูกผีหลอกเพราะว่าไปนอน
ตรงห้องซึ่งเป็นจุดทางสามแพร่งพอดี

ตลอดทั้งคืนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
หลับตาทีไรก็โดนผีอำตลอด
กอดทั้งเล่นผ้าม่าน
ขึ้นลงทั้งทั้งที่
ม่านเนี่ยอยู่ใต้แอร์

คือตรงนี้ม่านอยู่มันขึ้นขึ้นลง

หน้าต่างมันเปิดไม่ได้มันเป็นแค่กระจกปิดตาย
แต่ทำไมพม่ามันขึ้นลงขึ้นลงได้แบบนี้
แล้วคุณดูสิเธอบอกเหมือนมีใครมากอดแนบชิดสนิทสนมอยู่แบบนี้
แล้วจะบอกว่าแบบนี้นะพี่บุ๊ค
คือถ้าเกิดโดนคนเดียวเนี่ยมันก็มันก็แปลกแล้วแต่ก็ยังแปลกน้อย
แต่ปรากฏว่าคนที่ไปเนี่ยเขาเจอดีกันหมดเลยนะ
นางแบบสาวอีกคนหนึ่งก็โดนด้วยนะคะ
มีนะมีแบบเอาถุงขนมมาเล่นด้วยนะคุณนะ
กับก๊อบแก๊บอยู่งั้น อะ เออ เออ รอบ แรกค่ะพอเจอดีแบบนี้ทำไง
ลุกขึ้นมาสวดมนต์ก่อนเลยค่ะ
รอบสองลุกขึ้นมาเลื่อนเตียงให้ติดกับน้องนางแบบอีกคนนึง
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้บอกน้องนะว่าเกิดอะไรขึ้น
กลัวว่าน้องเนี่ยเดี๋ยวจะกลัวด้วยนะคะ
เธอก็พยายามขยิบเตียงมาแบบเงียบนะ
มานอนใกล้น้องอีกคนดีกว่านะฮะ
ภาวนาในใจบอกว่าขอให้เธอได้หลับได้นอน
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟ้าสางฟ้าสว่างเนี่ย
จะไปทำบุญให้นะคะแต่
ยังค่ะยังไม่จบโดนอำแรงขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
คราวนี้มานอนกอดทั้งตัวเลยนะคะ

เธอต้องเรียกน้องนางแบบอีกคนเนี่ยเรียกจนเหนื่อยคุณ

ตัดสินใจบอกน้องบอกน้อง

คืออย่างนี้เธอนะพยายามเหมือนจะส่งเสียงเรียกน้อง

เพราะว่าตอนนั้นเธอถูกผีอำแต่เหมือนแบบโอ้โหพูดสุดเสียงแล้วทำไม
ไม่ได้ยินทำไมน้องไม่ตื่นสักทีนะฮะจนกระทั่งเนี่ยเธอหลุดจากการอำมาได้นะฮะไม่รู้หลุดมาได้ด้วยวิธีไหนแหละแต่เธอหลุดมาได้แล้ว
ลุกขึ้นมาได้เธอก็เลยปลุกน้องที่นอนข้าง

บอกว่าหนูเนี่ยก็ ถูกอำ และหนูก็เรียกพี่เหมือนกัน โดนเหมือนกัน

สรุปทั้งคู่โดนอำเหมือนกัน
ต่างคนต่างเรียกขอความช่วยเหลือ

แต่ละคนมันก็หลุดจากผีไม่ได้

เพราะว่าส่งเสียงออกมาไม่ได้ส่งออกมาก็ไม่ได้ยิน

ตัดสินใจลงไปขอย้ายห้องเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าห้องเต็มหมดค่ะ
เอาล่ะตอนหกโมงเช้าก็เลยลองมานอนใหม่
เพราะคิดว่าเช้าแล้วคงจะข่มตาหลับได้แล้ว
ใช่ปรากฏว่าเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ว่าค่ะแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
แต่โชคดีนะคะที่น้องนั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นอนต่อแล้ว

ผีก็ยังมาเล่นผ้าม่านหลอกน้องอีกนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่หนึ่งคนที่รู้สึกนะคะ
คือสามคนเนี่ยเขาก็รู้สึกนะฮะ
เออคือเขาไปกับห้องอื่นด้วยมั้ง

ก็ น้อง นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ข่มตาหลับก็ยังโดนหลอก
ตัวเธอเองพยายามข่มตาหลับตอนเช้าก็ยังโดนหลอก
เธอก็เลยเชื่อกันว่าห้องนี้มันมีอาถรรพ์
เป็นห้องสามแพร่ง
เรื่องนี้นะฮะเธอบอกว่าโอ้โหเธอกลัวสุดขีดเหมือนกัน
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนที่รู้ข้อมูลจากเธอ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
แล้วก็ลบรูปภาพทั้งหมดแล้วเพราะว่าทางโรงแรม

บอกเธอมาบอกว่าขอเถอะอย่าไปลงแบบนี้เลยเดี๋ยวคนไม่กล้าเข้าโรงแรม
ใช่เอาล่ะทีนี้เรื่องของความเชื่อ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสไปสอบถาม
กับพระครูประหลัดวิชาญธรรมโชโตเจ้าอาวาสวัด พุทธบูชา
บ้านประสาทอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
เพื่อให้ไขปริศนาเรื่องทางสามแพร่งมีจริงหรือไม่คุณผู้ชมลองฟังค่ะ อันนี้ในสมัย ทางสามแพร่งหมายความว่าทางที่จะไป มีทางไป
รรค์ มนุษย์ และก็ทุกขติ คือโลกนรก เมื่อพวกสัมภเวสีดวงวิญญาณเหล่านี้เขาต้องการที่จะไป ในสถานที่ใดๆเนี่ยไม่มีใครอุทิศบุญไปให้ พอมาถึงทางสามแพร่งเขาจะรอ
เขาจะรอบุญอยู่ตรงนี้ นะมีคนทำบุญมาให้
ถ้าเป็นเด็กทารกที่เขาไปฝังเนี่ยเขาเขารอโยมรอยังไง
ถ้ามีคนท้องมีผู้หญิงเดินผ่านมาเนี่ยเขาจะกระโดดเกาะ
เกาะเพื่อจะไปเกิด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เกิดทุกทุกทุกตน
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเวลาจะถามอะไรแบบนี้
ก็ต้องไปถามคนที่อยู่ในพื้นที่นานถูกไหม
เผื่อเขามีร่องรอยประวัติศาสตร์ที่มีการบอกเล่าต่อกันมา

ใช่ค่ะคนนี้ค่ะชื่อว่าคุณจุ๊บแจงยินดีชาติอายุห้าสิบปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่อยู่ติดกับโรงแรมบอกว่า
เราถามเขาว่าคุณจุ๊บแจงคุณเชื่อไหม
ที่เนี่ยมีการบอกเล่าผ่านโลกออนไลน์แบบนี้คุณจุ๊บแจงบอกเชื่อนะ
เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะจากคำบอกเล่าของพ่อในสมัยก่อน
ประกอบกับตนเองก็เคยเจอกับตัวมาแล้ว
นอนในห้องนอนของลูกชายที่อยู่ติดกับรั้วโรงแรม
ตอนนั้นเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะคะ
บางครั้งเหมือนกับว่าโดนผีอำเหมือนกับนางแบบที่เขาบอกเล่ามา
ครับสุดท้ายสามีต้องปลุกอะค่ะ
อีกคนหนึ่งที่เราไปถามนะคะชื่อว่าคุณบัวพันธ์คาเรรำ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งข้างโรงแรม
เล่าบอกว่าก็เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวมีจริง

เป็นความเชื่อของสังคมไทยที่มีหลายชั่วอายุคน

ถ้านอนห้องลูกซึ่งติดกับโรงแรมใช่ไหม
ไม่ค่อยหลับพี่บอกเลยนอนไม่ค่อยหลับ

บอกร้องคนช่วยอะนอนแบบอำกระดุกกระดิกไม่ได้อย่างเงี้ย
ผีจะอำเหมือนเราร้องให้แบบแฟนแฟนช่วย

แต่เรื่องที่ว่าสร้างห้อง
แล้วก็ตรงกับทางสามแพ่งเนี่ย

แต่ป้าก็เชื่ออยู่แต่ไม่เคยเห็น
แต่เรื่องแบบนี้เรื่องแบบศัลยศาสตร์อะไรเนี่ย

ถ้าเกิดว่ามามองในมุมของ

เห็นบอกว่ามีชายชาวต่างชาติ

ก็คนโพสต์เขาโพสต์บอกแบบนี้
บอกว่าคือความรู้สึกโกรธ

ถึงหลอกถึงหลอนกันเยอะขนาดนี้นะครับ